ทีนี้มาดูเรื่องของนายเปรมชัยกับพวกค่ะ
ที่เข้าไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกนะคะ
มีความคืบหน้าค่ะนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
หัวหน้าชุดพญาเสือบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไป
ร่วมกับทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ

ไปดูจุดต่างเรื่องของการเดินระยะทางต่าง

ระยะทางห่างกันเท่าไหร่ยังไงบ้าง

เพื่อให้ทุกอย่างเป็นหลักฐานให้แน่น
เพื่อที่จะไปดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกับพวกให้ได้

เป็นเจ้าของบ้านที่ภูเรือจังหวัดเลย

เป็นเจ้าของแบบภูเขาทั้งลูกคุณภาคภูมิ
ก็คุณชัยวัดหัวหน้าชุดพญาเสือนี่แหละ

สนทนาเจรจาต่อลองอะไรกันเนี่ย
มันมีที่หลุดออกมาเหมือนกับว่า

ที่ภูเรือจังหวัดเลย
เนี่ยก็เลยเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องไปตรวจสอบว่ามีจริงหรือเปล่า

รายงานข่าวบอกว่าเหมือนกับมีเจ้าหน้าที่
ก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับนายเปรมชัยด้วย

และนายเปรมชัยเองก็เหมือนกับเคยเอาไก่เอาอะไรอย่างนี้

ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปที่นี่ค่ะ
รังเย็นรีสอร์ทเพราะว่ามีกระแสข่าว
ว่านายเปรมชัยมีชื่อเป็นหนึ่งในห้าคณะกรรมการครอบครองที่ดิน

อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยรีสอร์ทแห่งนี้
หนึ่งหมื่นไร่คุณภาคภูมินึกภาพไม่ออกแล้วมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย

หนึ่งหมื่นไร่

นี่เขามีที่เป็นหมื่นไร่เหรอ?
โอ้โหเขามีหุบเขามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
บ้านพักอยู่บนเนินเขาคุ้งน้ำค่ะ
มีอาคารห้องพักรีสอร์ทสองอาคาร

สำนักงานอีกเป็นสิบหลัง

เนินเขาเหรอ คนเรามันสามารถครอบครองที่เนินเขาได้เป็นหมื่นไร่เลยเหรอ ใช่
น่ะสินี่ไงนี่ไงมันน่าแปลกใจเป็นเหมือนเป็นเจ้าของภูเขาทั้งลูกอะ

นายเปรมชัยเป็นหนึ่งในห้าคณะกรรมการบริษัท
จดทะเบียนต่อสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทจังหวัดเลย
สำหรับพื้นที่รังเย็นรีสอร์ทมีรายงานว่าก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านบุกรุกทำไร่
ต่อมาเนี่ยมีการกว้านซื้อที่ดินจากชาวบ้านเป็นพันไร่เลยค่ะ
ในเขตพื้นที่ป่าภูหมีภูขี้นาคบ้านร่องจิกบ้านหนองสนุนอำเภอภูเรือ
รอยต่อระหว่างอำเภอภูเรือและอำเภอด่านซ้าย
ในทุนเอาที่ดินไปออกเอกสารสิทธิ์
ต่อมาก็มีการร้องเรียนในการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
จนมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์บางส่วนไปประมาณ สามพัน ไร่ในปี
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย ครับ
ก็สรุปแล้วเนี่ยมีการออกนศสามกให้ด้วยนะตั้งแต่ปีสองห้า
แต่เป็นการออกโดยไม่ชอบ

เพิกถอนออกไปบางส่วนแล้ว
เหมือนกับตอนที่เป็นข่าวดังแถวเขาใหญ่
เมื่อสักพักใหญ่แล้วว่ามีคนเด่นคนดัง

แล้วมีได้ยังไงใครออกเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องให้

ส่วนกระแสข่าวที่ว่านายเปรมชัย
ได้หลบหนีออกไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว

ตกเป็นผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหาไว้

แต่ไม่ได้ห้ามเรื่องการเดินทางออกนอกประเทศนะครับ
วันนี้พลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกรณสูตร
เจ้าของอิตาเลียนไทยแล้วก็พวกรวมสี่คนนะครับ
ที่บุกรุกป่า ทุ่งใหญ่นเรสวนไปฆ่าสัตว์ป่านะครับ
ยืนยันว่าขณะนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ยังไม่มีข้อมูลว่านายเปรมชัยหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

ส่วนจะหลบหนีทางช่องทางธรรมชาติหรือไม่นั้น
หากว่ามีหลักฐานก็สามารถขอสารยกเลิกคำสั่งให้ประกันตัวได้
เนื่องจากนายเปรมชัยได้ประกันตัวในชั้นศาล
ตำรวจก็ไม่มีอำนาจก้าวล่วง
แต่เมื่อครบกำหนดฝากขังสิบสองวัน
นายเปรมชัยต้องเดินทางมารายงานตัวต่อสาร
หากไม่เดินทางมาศาลก็จะยึดเงินประกันตัวตามขั้นตอนนะฮะ
ก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะครบสิบสองวัน
เพราะว่าช่วงที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยช่วงวันที่สี่ที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ
ส่วนเรื่องของการครอบครองพื้นที่ที่ดิน
แล้วก็รีสอร์ทที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
ทางรองพบตรบอกว่าก็เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบแล้ว

คือนายเปรมชัยเนี่ยไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าของนะครับ

นายเปรมชัยก็เป็นเพียงแค่กรรมการบริหารเท่านั้น
ส่วนที่ดินแถวนั้นจะมีความผิดฐานลุกล้ำพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือไม่
เดี๋ยวตำรวจที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปตรวจสอบต่อไปนะฮะ

เรื่องของร้านอาหารป่านี่กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ว่าตกลงแล้วนายเปรมชัยจะหลุดคดี
เพราะว่าถ้าจะอ้างว่าวันนั้นที่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไปฆ่าสัตว์แล้วทำอาหารกินในป่า

อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
ทางท่านศิวราบอกนะครับ
ขณะเดียวกันทางพลตมตรีปัญญาปิ่นสุข
ผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็บอกว่าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
ก็คือวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับเวลาสิบนาฬิกา
ทางตำรวจปทศได้เรียกให้นายนพดลพฤกษวรรณ
อดีตข้าราชการกรมอุทยานธรรมชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของบริษัทอิตาเลียนไทยของนายเปรมชัย
ซึ่งเป็นผู้ประสานงานกับนางกาญจนานิตยาผอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
เพื่อขอให้นายเปรมชัยเข้าไปศึกษาธรรมชาติ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
ให้นายนพดลมาให้ข้อมูลมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
ซึ่งจะสอบหลายประเด็นด้วยกัน
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการดำเนินการ แล้วก็ ช่วงระหว่างด้วย
ช่วงหลังขออนุญาตด้วยว่าใครจะมีส่วนรู้เห็นอะไรยังไง
มากน้อยขนาดไหนกับนายเปรมชัยและพวกรวมสี่คนที่เข้าไปล่าสัตว์
ในเขตอุทยานทุ่งใหญ่นเรสวนหรือไม่
แล้วก็จะดูไปด้วยว่าก่อนหน้านี้นายนพดลเคยทำหนังสือ
ทำเรื่องขออนุญาตให้นายเปรมชัยเข้าไปในอุทยานแห่งใดบ้างหรือเปล่า
จะได้ดูว่ามันเคยมีคดีที่เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้ไหมนะครับ
ประเด็นอื่นก็อยู่ในระหว่างการที่จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
แต่ตอนนี้พนักงานสอบสวนของปทศเขาก็ติดต่อนายนพดลไปแล้ว
นพดลก็รับปากว่าเดี๋ยวจะมาพบสิบโมงเช้าสิบห้ากุมภาพันธ์นี้